เมื่อวานนี้นะครับในงานบางกอกเจมส์แอนจิเวอรี่แฟร์ครั้งที่ห้าสิบแปด
ก็มีการเกิดเหตุจรกรรมสร้อยเพชรขึ้นมามูลค่าร่วมสามแสนบาท
ตำรวจก็ยังคงมีการเค้นสอบห้าผู้ต้องหาชาวฟิลิปปินส์อยู่นะครับ
ค่ะหลังจากที่สามารถจับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วนะคะ
เครื่องบินหนีกลับประเทศค่ะ
คาปิโออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี และนางสาวแคนนอย
ผู้ก่อเหตุทำทีไปขอดูสินค้าแล้วสอบถามราคากับพนักงานขาย
ก่อนที่จะขโมยเพชรออกจากร้านไปแต่ว่าไปไม่รอดค่ะ
ถูกตำรวจตามจับตัวไว้ได้บริเวณจุดจำหน่ายตัวเครื่องบิน
ท่าอากาศยานดอนเมืองขณะที่พยายามหลบหนีกลับประเทศนะคะ
จากการสอบถามนางสาวโสระยาทาเฮเรียนอายุ ห้าสิบสาม ปีให้การว่า
บริษัทเปิดบูธขายเครื่องเพชรและอัญมณีมีลูกค้านั้นให้ความสนใจ
ชมเป็นจำนวนมากค่ะหลังจากที่ปิดร้านได้ตรวจนับรายการสินค้า
ไปพบว่าสร้อยเพชรน้ำหนัก แปดจุดหนึ่งเจ็ด กะรัตมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทหายไปค่ะ
พอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในงาน และนำภาพคนร้ายไปตรวจสอบรายชื่อที่จุดลงทะเบียน
พร้อมประสานด่านตรวจคนเข้าเมืองประจำท่าอากาศยานดอนเมืองและสุวรรณภูมิ ป้องกันคนร้ายหลบหนีออกนอกประเทศ
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สองคนเอาไว้ทันควันเลยนะคะก่อนที่จะจับผู้ต้องหาร่วมแก๊งได้เพิ่มอีกสามคนค่ะ
ประกอบไปด้วยนายฟลอเรนซ์ชาโปโคอายุ หกสิบห้า ปี นายมูโลบูโกเบียนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี และนางโซเฟียมารารีอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าเดินทางเข้าไทยตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเพื่อที่จะก่อเหตุขโมยเพชร
โดยนายเอบลูเอซ่ากับนางสาวแคนอยทำทีเป็นนักท่องเที่ยวสนใจเลือกซื้อเพชรหลายรายการค่ะ จากนั้นใช้อุบายหลอกล่อขอดูเครื่องเพชรจนพนักงานขายนั้นสับสน
เมื่อสบโอกาส นายเอบูเอซ่าได้ขโมยเพชรออกไปแล้วหลบหนีไปที่ด้านหน้าของอาคารนะคะและส่งต่อเพชรให้กับผู้ร่วมขบวนการ
จากนั้นค่ะพากันขึ้นรถแท็กซี่เดินทางมุ่งหน้าไปที่สนามบินเพื่อที่จะซื้อตั๋วเดินทางกลับประเทศ
จนถึงขณะนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดยังอยู่ระหว่างการเค้นสอบผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ
และตรวจสอบประวัติการก่อเหตุในลักษณะนี้ก่อนเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพพรุ่งนี้ค่ะ